ความคืบหน้าทางคดีของคุณตังโมเนี่ยต้องถามทนายเดชา
เพราะคือทนายของคดีนี้จริง
ทนายที่คุณแม่ของคุณตังโมแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ
นี่วันนี้ทนายเดชาพูดถึงเรื่องของคนที่เป็นกุญทรงกุญสืออะไรด้วยนะ

เอาเรื่องทางคดีก่อนทนายเดชากิติวิทยานันต์บอกว่า
คาดว่าคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมตำรวจอาจจะปิดคดี
แล้วก็ส่งสำนวนให้อายการได้ภายในวันที่สิบเก้าหรือยี่สิบเมษายนนี้
อ้าว ใครไปเที่ยวหรือว่ากลับภูมิลำเนาช่วงสงครานก็
หลังสงครานก็รอฟังข่าวด้วย ค่ะ

นายเดชาคาดว่าคดีนี้จะมีความเห็นส่งฟ้องผู้ต้องหาได้ภายในหกสิบวันนะฮะ
ส่วนผลตรวจสอบผลพิสูจน์หลักฐานต่าง
จะถูกส่งให้ชุดคลี่คลายคดีนำไปประกอบสำนวนเทียบกับคำให้การพยานปากต่าง
ด้วยการทำเป็นแผนผัง เดี๋ยวจะมีการเชื่อมโยงบุคคลแต่ละคนบนเรือ
แล้วก็พยานแต่ละคน ว่ามีใครเบิกความสอดคล้องหรือว่าขัดกันบ้าง
ทนายเดชาบอกว่าการแถลงหรือว่าการทำสำนวนคดีต่างที่จะทำเป็นแผนผังเนี่ย
จะเป็นการทำอย่างละเอียดเพราะคดีของคุณแตงโมถือเป็นคดีสำคัญที่ประชาชนให้ความสนใจ
เอาเป็นว่าถ้าได้เห็นเนี่ยถึงขั้นต้องพูดว่าเหลือเชื่อ
ก็เราก็ได้เห็นสิ่งที่ที่ทำให้คุณแม่รู้สึกสบายใจนะ แต่ไม่อยากบอกว่าเห็นอะไรยังไงแล้วกันเอาเป็นว่าตำรวจชั้นผู้ใหญ่ทั้งหลาย
เนี่ยเขาก็จะ อธิบายแล้วให้เราดูอะไรบางสิ่งบางอย่าง
ให้เห็นว่าว่าตำรวจได้ทำอะไรไปแล้วพยานหลัก
ฐานมันมัดแน่น คือผมเห็นแล้วผมมั่นใจว่าติดคุกยกลำเลย นะครับแล้ว
ไปเชื่อใครที่มาไลฟ์สดอะไรหายอดไลค์นะโอ้หลุดแน่หลุดแน่ไม่มีไม่มี นะครับหลักฐานนี่เห็นว่ามันมันแน่นนะ

นายเดชายังพูดถึงเรื่องการที่มีคนตั้งข้อสังเกตนะครับ
บอกว่าคุณแตงโมไม่ได้ตกน้ำที่ท้ายเรือที่ว่าไปปัสสาวะ

ทนายเดชาบอกว่าเรื่องนี้มโนกันเอง

ถึงขั้นต้องปิดช่องยูทูปไปเลยนะ
อาจจะต้องปิดช่องเลิกจัดรายการไปเลยก็ได้
โดยตัวเองเนี่ยได้เตรียมปี๊บเอาไว้ให้แล้ว
ถ้าใครอยากได้เนี่ยหลังแถลงปิดคดีเนี่ยมาเอาได้
ยืนยันว่าผู้ต้องหาในคดีตอนนี้ไม่มีเพิ่มมากกว่านี้
ถ้าณขณะนี้ก็มีใครล่ะห้าคนบนเรือใช่ไหม
บวกกับอีกคนนึงที่เขาบอกว่าเป็นคนที่เป็นกุญสือ
ที่ไปรับทราบข้อกล่าวหาจากตำรวจแล้ว
ซึ่งเรื่องกุญสือเนี่ยวันนี้ทนายเดชาคุยกับเราเนี่ยนะฮะ
บอกว่าคดีที่เกิดขึ้นเนี่ย
มีคนที่เป็นกุญสือ อยู่สองคนด้วยกันนะ
โดยทั้งสองคนเนี่ยทนายเดชาบอกนะฮะทนายเดชาอ้างว่า
ทั้งสองเนี่ยบอกให้ผู้ต้องหาห้าคนเนี่ยไม่ให้ไปพบตำรวจ
ก็เลยมีความเชื่อมโยงและเชื่อว่าจะต้องสนิทกัน
ไปพบแล้วก็ไปรับทราบข้อกล่าวหาจากตำรวจแล้ว นะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยทนายเดชาบอกว่า
ก็มีการตั้งคำถามกันว่าคนคนนี้เป็นคนใหญ่คนโตอะไรยังไงหรือไม่
ทำไมถึงมีการบอกว่าห้ามเปิดเผยชื่อนามสกุลแบบนั้นแบบนี้วันที่ไปพบตำรวจ
ลองฟังทนายเดชาก็แล้วกันนะฮะ
ก็ต้องสนิทกันสิ มันก็ต้อง มันต้องสนิทกันมากเลยงั้นจะเชื่อเหรอต้องคนที่เคยใช้ สนิทกันมาก่อนหรือว่ามีคนกลาง

นะอืม อาจจะมีการปรึกษาทางธุรกิจแล้วก็ใช้บริการอยู่บ่อยครั้งก็ก็
ต้องมีต้องซีกันเอาไว้ซีจะเชื่อได้ไงล่ะนะอืม กุนซือ จริงๆมีสองคนใช่ไหมคะ กุนซือมีมากกว่าหนึ่ง ไม่รู้อะอืม
ขอตอบ อืม อืม ใช่คนนี้แหละเป็นคนประสานงานอะไรทุกอย่างอะนะ จัดอะไรให้หมดอะเออ แต่ว่าเข้าพบตำรวจแล้วหนึ่งคน ที่แน่
แต่กลัวจะบอกชื่อจริงนามสกุลจริงกลัว
อันนี้ข้อมูลจากทนายเดชานะ คือท่านผู้ชมครับที่ที่ทนายเดชาตั้งข้อสังเกตว่า
ทำไมปิดชื่อไม่ไม่บอกชื่ออะไรยังไง
คือคนนึงเนี่ย ที่ชื่อเอ็มแล้วเป็นเจ้าของร้านอาหารเนี่ย
วันนี้ผมได้คุยด้วยล่ะนะฮะ
ผมได้โทรศัพท์ไปคุยกับเขานะครับ
แล้วก็ได้ขออนุญาตกันเรียบร้อย
คือ เขาชื่อคุณพีมนะฮะ
แล้วเขาก็ อนุญาตให้ผมเนี่ยให้ไทยรัฐนิวโชว์เนี่ย
พูดถึงชื่อเขาได้คืออย่างนี้เขาก็บอกว่าเขาขอชี้แจงหน่อย
ที่เขาไปพบพนักงานสอบสวนเนี่ย
ตอนนี้เขาเป็นผู้ต้องหาไปรับทราบข้อกล่าวหา

เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าบงการหรืออะไรก็แล้วแต่

มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะบอกว่าอย่าเอารูปเขาไปใช้
อย่าเอาชื่อนามสกุลเขาไปเผยแพร่เปิดเผยเพราะเขามีครอบครัว

พีมเอ็มเนี่ยให้ข้อมูลกับเรานะ บอกว่าความจริงก่อนที่ผมจะโทรไปคุยด้วยเนี่ย
กับพี่หนุ่มกัญชัยไปแล้วก็เหมือนกัน
เขาบอกเขาขออธิบายอย่างนี้ตอนนี้เขาเหมือนกับตกเป็น
เป็นจำเลยของสังคมว่าโอ้โหเป็นคนไปกุญทรงกุญสืออะไร
ไม่ใช่เลยความจริงแล้วเขาพยายามช่วยประสานงานช่วยเหลือ
ให้ตอนที่เกิดเหตุใหม่โดยที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
คุณพีมเอ็มบอกกับผมว่าอย่างนี้ค่ะ
วันที่เกิดเหตุนะยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
สักห้าทุ่มกว่าเกือบเที่ยงคืน
มีพักพวกที่เขารู้จักคุณปอ
คุณปอเจ้าของเรือเนี่ยโทรมาหาเขา

มีน้องเนี่ยเขาประสบเหตุ
เพื่อนตกเรือแถวพระรามเจ็ด

เนื่องจากคือเพื่อนเหมือนกับที่เขารู้จักกันใน

รู้จักคนนั้นคนนี้เยอะเผื่อจะช่วยเหลืออะไรยังไงได้บ้าง
นักกฎหมายพวกอะไรก็เลยอยากจะปรึกษาว่าจะทำยังไงได้บ้าง

คุณพีมเอ็มก็เลยขอเบอร์คนบนเรือ

มันเป็นหมายเลขโทรศัพท์ของคุณโรเบิร์ต ค่ะ
ก็ได้คุยกันก็ทำให้ทราบว่า

คือไม่ได้ว่าโทรมาเพื่อจะปรึกษาว่า

เขาจะขอความช่วยเหลือว่าจะทำยังไงดีเพื่อนตกเรือ

ใครรับสายเรื่องเขาก็โทรต่อไปหนึ่งเก้าหนึ่ง

เขาก็คิดว่าพระรามเจ็ดต้องเป็นสอนอบังพลัด

สอนอบังพลัดบอกว่าอันนั้นไม่ใช่พื้นที่เขา

ว่าเออตกลงอยู่ที่ไหนอะไรยังไง

มันต่อเนื่องล่วงเลยไปถึงนู่น

ที่กำลังหาคุณตังโมอะไรกันด้วยนะ

พยายามต่อสายหรือว่าไลน์อะไรด้วย

คุณพีมเอ็มเขายอมรับว่าคืนนั้นเขาดื่มอยู่

เขาก็กลัวว่าจะสื่อสารกันผิดพลาด

ถ้าเป็นไปได้ก็ลองรีบติดต่อ
หาเจ้าหน้าท่งหาเจ้าหน้าที่อะไรก็ว่าไป

ว่าเออจะขอคำปรึกษาหน่อย

แต่วันนั้นเนี่ยเขาติดว่าความด้วย

คือภูมิกับการสพเมืองนทบุรี

ถ้าคุณติดต่อกับ

ขออภัยติดต่อกับห้าคนบนเรือได้เนี่ย

แต่ระหว่างนั้นระหว่างวันอะยี่สิบห้านะ
มันเป็นยี่สิบห้ากุมภาพันธ์แล้ว

คุณพีมเอ็มบอกว่าเขาก็พยายามประสานประสานประสาน
จนกระทั่งมีคนบนเรือเนี่ยโทรมาหาเขา

บอกว่าพี่เดี๋ยวผมจะไปพบทนายอีกคนนึงนะ

ถ้าจะไปพบกับทนายอีกคนนึงก็ได้
ถ้าอย่างนั้นก็ไปดำเนินการหาเจ้าหน้าที่อะไรต่อเนื่องเลยก็แล้วกัน

แล้วคุณพีมเอ็มก็ ไม่ได้ติดต่อประสานอะไรอีก

ทางฝั่งนั้นห้าคนบนเรือเนี่ย

บอกว่า ทางทนายคนนั้นที่ไปเจอตอนเย็นเนี่ย
เขาไม่รับทำคดีเขาไม่รับปรึกษาอะไรให้ด้วยนะ
คุณพีมเอ็มก็เลยปรึกษากับทางทนายเอ็ม

เขาบอกว่าพอทนายคนนั้นที่ไปเจอตอนเย็นอะ

พี่ให้น้องพี่มาช่วยพวกผมหน่อยได้ไหม
คุณพีมเอ็มก็เลยบอกคุยกันบอกไม่เอาแล้ว
คือก็เหมือนกับว่าตอนแรกเหมือนกับจะพยายามประสานช่วยเหลือให้
แต่ตอนหลังเขาจะไปเจอทนายอีกคนนึงแล้วจะมาย้อนกลับให้ช่วย

ก็ถือว่าก็จบก็แยกย้ายกันไป
คุณพีมเอ็มบอกว่าเขายังไม่เคยพูดไม่เคยบอกอะไรเลยว่า
อย่าเพิ่งไปเจอต้องวางแผนอย่างนั้นต้องบอกอย่างนี้
เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ย

พอมันมีข่าวออกมาว่ามีกุญสือบงการคอยบอกให้คนบนเรือต้องพูดอย่างนั้น
อย่าไปพูดอย่างนี้ต้องเจอเขาก่อนก่อนไปเจอตำรวจ
เขาก็โทรไปหาภูมิกับการสพเมืองนนทบุรีทันที
เพราะมีเบอร์อยู่ตั้งแต่ประสานวันแรกแรกค่ะ
ว่าตกลงท่านยังไงกันเห็นบอกว่าจะต้องดำเนินคดีกับกุญสือคนบงการ
ภูมิกับก็บอกว่าเออก็มันก็เป็นอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่เขาก็เลยบอก

แหละแล้วทีนี้พอมันมีข่าวออกไปมีชื่อมีเสียงมีภาพอะไรออกไป

จะได้คุยกันคุณเข็มสอนจะได้คุยด้วยในรายการ
คนจะได้เข้าใจว่าตกลงมีเอ็ม

ก็เหมือนกับที่พี่หนุ่มเล่าไปในช่วงเที่ยงในรายการ
ใช่ว่าเขาไม่ได้ไปอย่างนั้นอย่างนี้

ผู้ต้องหาที่ไปรับทราบข้อกล่าวหา

นั้นพอรูปหรือชื่อเขาปรากฏออกไปเนี่ย
มันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้ครอบครัวเนี่ย

เขาก็จะได้มีโอกาสได้ชี้แจงผ่าน

มีตัวคุณพีมเอ็มกับทนายรุ่นน้องที่ชื่อเอ็มเป็นผู้ชาย

เนี่ยฮะคุณพีมเอ็มที่ผมคุยด้วยในวันนี้นะฮะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยอย่างที่พี่อุ๋ยเล่าไป
คนที่จะมาพูดว่าเป็นคนบงการ

คอยสั่งห้าคนบนเรือสปีดโบ๊ทให้ทำอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้
มันก็น่าจะไม่สามารถไปให้น้ำหนักอะไรขนาดนั้นได้

ถ้าเกิดฟังจากพี่อุ๋ยมันก็จะไม่ใช่แบบโหไปบงการไปเป็นกุญสือ

เดี๋ยวรอดูเพราะจริงแล้วเรื่องนี้มันก็ต้องว่ากัน
ด้วยเรื่องทางคดีของทางตำรวจเขา

ตำรวจเองมันก็จะต้องมีหลักฐานประมาณนึงแหละ
เขาถึงจะแจ้งข้อหาถ้ามันไม่ได้มีอะไรเลย

แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคนที่ถูกพาดพิงถึงด้วย
เขาก็เลยต้องออกมาชี้แจงด้วยว่า
คนที่ไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ถูกแจ้งข้อหาสามข้อหา
เขามีการโพสต์เอาไว้นะคะในลักษณะที่ว่าถูกเข้าใจผิด
ก็เลยต้องโพสต์ชี้แจง ในโพสต์นี้เขาโพสต์เอาไว้ว่า
เพราะ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เก้าโมงถึงเที่ยง
ผมกำลังสืบพยานที่ศาลอาญาในคดียาเสพติด ที่ศาลอาญารัชดา
แต่ในวันดังกล่าวช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมง
ผมได้รับการติดต่อไปในฐานะทนายความเพื่อให้เข้าฟังข้อเท็จจริง
ในคดีคุณแตงโมจริง นี่นะคะ พอผมสืบพยานเสร็จจากศาลอาญา
ก็เลยแค่แวะไปฟังว่าเรื่องมันคืออะไรกันแน่
แต่พอผมได้ให้คำปรึกษาในฐานะทนายความไปเท่านั้นสุดท้าย
พอผมไม่ขอออกข่าวหรืออาจจะความเห็นไม่ตรงกัน
ทางนั้นก็เลยยกเลิกผม แล้วพวกเขาก็ไปหาทนายความชุดใหม่ อืม
ซึ่งน่าจะมีหลายคน หลายชุดมาก จนเขาได้ไปพบตำรวจอีกทีก็ตอนทุ่มกว่า
ตามที่ปรากฏในข่าว ซึ่งผมไม่ได้ไปร่วมด้วย ครับ
เพราะผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วย
เรื่องนี้ผมไม่ได้รับเงินจากใครแม้แต่บาทเดียว
ผมได้ไปให้ปากคำในฐานะพยานต่อพนักงานสอบสวนแล้ว
แม้ตำรวจจะไม่ได้มีหมายเรียกมาก็ตามแค่โทรมาผมก็ไป
ดังนั้นยืนยันว่าผมไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ทนายเอ็มที่ต้องไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วถูกแจ้งข้อหาสามข้อหานะครับ
แล้วก็มีข้อความในลักษณะที่ว่าการจะปกปิดการจะทำลายหลักฐานการจะเตรียมนั่นโน่นนี่
มันแทบจะทำไม่ได้เพราะการพิสูจน์ทุกวันนี้มีนิติวิทยาศาสตร์เต็มไปหมด
มีกฎหมายบังคับไว้อยู่แล้วแล้วทำไมผมจะต้องเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยง
หรือให้คำแนะนำเพื่ออะไรนี่นะคะ
ก็เขาขอชี้แจงว่าผมไม่เกี่ยวค่ะ